ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยค่ะมาพักอยู่ที่เฮือน

แล้วก็ล่าสุดนะคะพี่มดภรรยาสุดที่เลิฟค่ะ

ต้องบอกว่าคนป่วยน่ารักน่าดูจริง
น่ารักน่าดูขนาดไหนไปชมคลิปเลยค่ะ

อย่าลืมนะคะทานยาอย่าดื้อนะคะ

เดี๋ยวกับมดน่ะค่อยนอนทีหลังนะจ๊ะ

ปฏิโทเป็นแต่เอ็นดูแท้ จริง น่ารักเขาแซวกันอะเนาะโอ้ ไปก่อน ทีหลัง

ระหว่างพี่หม่ำคนป่วยกับพยาบาลสาวพี่มดเนี่ยเองค่ะ

ว่าพี่หม่ำอาการดีขึ้นแล้วออกจากโรงพยาบาล
กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านได้แล้วนะคะ
ส่วนคนไข้ก็งวงเงียด้วยฤทธิยา
ก็เอ็ดเมียไปโอ๊ยมาถ่ายคลิปทำไม
หรือจริงว่าเราควรเอ็นดูน้องปลาทูที่นอนขนาดข้างพี่หม่ำดีนะคะ
เพราะว่าดูท่าทางน่าจะนอนแน่นิ่งไปเลย
หมอนกอดพอดีมือพอดี ใช่นะคะเห็นพี่

เดี๋ยววันศุกร์ค่ะจะไปเอ็กซาเรย์ติดตามอาการอีกรอบนะคะ
ขอให้ผลออกมาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
ร่างกายฟื้นตัวเร็วจะได้กลับมาจากเปลี่ยนจากกอดประทูนะคะ
มากอดไอ้โมดเอ่ยโมดแท้
น้องมดพยาบาลสาวคู่ใจ
เมื่อสักครู่นี้เห็นพี่หม่ำเนี่ยเขาเอี้ยวตัวไปกอดปลาทู

เพราะว่าถ้าคนยังเจ็บซี่โครงอยู่เนี่ยขยับตัวลำบาก